เราเนี่ยจะพาไปตามติดนะคะเรียกได้ว่าเป็น activity เก๋
ของน้องแป้งพรพัชนกมิตรชัยก็คือทายาทลูกสาวคนเดียวของ
คุณพ่อเอชายามิดชัยนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้คือเป็นทายาทลิเกเรื่องร้องเรื่องราว
ไม่ต้องเป็นห่วงเธอเลยนะคะ แต่เรื่องเต้นน้องแป้งเนี่ยถึงกับต้องลงคลอสเนี่ยเรียนเต้นเพิ่มเติมเพื่อที่เธอบอกว่าจะได้เตรียมความพร้อมในทุกๆด้านสำหรับโอกาสในการที่จะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงที่เธอเนี่ย ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ซึ่งเธอก็จะฉายแววสู่เส้นทางบันเทิงขนาดไหนนะ อ้อ อืม ค่ะ

สวัสดีค่ะแฟนๆบันเทิงไทยรัฐนะคะ วันนี้ก็พบกับแป้งมิตรชัยนะคะ
ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาช่วยลุ้นกันว่าแป้งจะเรียนรอดไหม
เพิ่งมาเรียนแค่อาทิตย์ที่แล้วครั้งเดียวเองค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สอง สนุกมากชอบ
หนูคิดว่าในวงการอย่างนี้ค่ะต้องต้อง

ถ้าเรามีความสามารถพิเศษเวลาเล่นลิเกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
การเต้นก็สำคัญนะเดี๋ยวนี้ก็มีการเต้นเข้ามา
คือน้องแป้งเนี่ยนะคะเขาเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยว่า

ซึ่งจริงเธอก็ไม่อยากให้สังคมเนี่ย

ในการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง

แสดงความสามารถพิเศษมากกว่านั่นเอง

พอเปิดแล้วมันจะแย่แน่เลย
พอเปิดแล้วผลที่ได้มันตรงกันข้าม

ไปไหนคนก็รู้ว่าเราเออเป็นลูกพ่อ

ไม่มีใครรู้จักตอนนี้มันกลับกลายเป็น
ว่าเขาก็จับจ้องมาที่เรามากขึ้นอะไร
เงี้ยก็ไม่ค่อยชิน กลัวไหมคะว่าคนก็ทำให้คนยิ่งกลับมามองว่าเนี่ยเราใช้บารมีของพ่อในการเข้าสู่วงการอืมกลัวไหมเหรอคะ ถ้าพูดว่าไม่กลัวเลยก็เหมือนโกหกก็มีก็มีบ้างหนูอะค่ะพยายามที่จะแบบ ไม่
ไม่อยากจะใช้เส้นพ่อมากนักอะไรอย่างนี้
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอะ มาเราถึงอย่างเงี้ย
เราเล่นไปก็แบบมันก็มีแต่เสียค่ะ
ตอนนี้น่าจะเป็นใบเบิกทางเปิดเรื่องพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ให้หนูได้พิสูจน์ความสามารถมากกว่า
หนูอยากให้พ่อแล้วก็ครอบครัวภูมิใจมากกว่า
โอ้โหเห็นแบบนี้เชื่อว่าคุณพ่อเอเนี่ยภูมิใจมากอยู่แล้ว
ต้องบอกเลยว่าเป็นลูกไม้ใต้ต้นจริงนะ
เพราะว่าเรื่องราวของการร้องลิเกการรำการแสดงเนี่ยไม่เป็นสองรองใคร
แล้วเห็นลีลาการเต้นของเธอที่เรียนแบบนี้โอ้โห
เป๊ะนะคุณไม่ธรรมดาคือต้องบอกว่า
ได้บารมีจากคุณพ่อเป็นใบเบิกทาง
แต่ว่าหลังจากนี้ต่างหากล่ะคะที่จะเป็นบทพิสูจน์ว่าตัวเธอเองเนี่ย

อันนี้ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์กันต่อไป
อย่าเพิ่งเมาส์กันไปนะคะคุณผู้ชม